ส่วนที่กำแพงเพชรค่ะมีเหตุโจรไปงัดบ้านผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วก็คือไปสัมผัสจับนู่นจับนี่ในบ้านไปทั่วเลย
ค่ะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ป่วยเองก็บอกว่าเนี่ย
กลัวว่าสัมผัสไปแล้วน่าจะติดเชื้อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นบ้านของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปดูบรรยากาศที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุกันก่อนเลยค่ะ
อ๋อไม่คือเอาเอาเอาไม้ทุบ เอาเอามีด มีดโต้
มีโต้เฉาะแล้วก็ดึงไม้นี่ออก ล้วงน่าจะมือล้วงไงพี่นะ
อย่างนี้นะครับ เนี่ยค่ะนายแสนผิวละออเป็นนายกเทศมนตรี
ตำบลวังยางแล้วก็เป็นพี่ชายเจ้าของบ้านด้วยนะคะ
พาตำรวจสพคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมาชี้จุดที่คนร้าย
ใช้มีดอิโต้เนี่ยค่ะคือฟันประตูไม้ตรงนี้เลย
แล้วก็ พอมันมีช่องก็เอื้อมมือเข้าไปปลดกรอนประตูบ้าน
แล้วก็เข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
พื้นที่ตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจยังเจออีโต้ที่ใช้ก่อเหตุวางอยู่เลยค่ะ
ในห้องนอน ภายในห้องนอนเองเขาบอกว่า
ไม่ได้ถูกรื้อค้นทรัพย์สินนะคะแต่ว่าในส่วนของกลางบ้านเนี่ย
รื้อข้าวของกระจัดกระจายเลยค่ะเครื่องใช้เสื้อผ้าคนในบ้าน
สินที่ถูกขโมยไปตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนนางปียชนกผิวละออายุ สี่สิบเก้า ปี
เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนค่ะ
คนในบ้านสองคนเลยนะคะที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม ทีนี้บ้านหลังเนี้ย
ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อใดเลยค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้คนในครอบครัวมาดูบ้านเตรียมจะทำความสะอาด
ปรากฏว่าเอามาเจอว่าบ้านเนี่ยถูกงัด มีคนร้ายมารื้อค้นทรัพย์สินนะคะ
แล้วก็ประตูก็ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็น นอกจากนี้เจ้าของบ้านยังฝากความห่วงใยค่ะ
ไปถึงโจรที่ก่อเหตุนะคะบอกว่าไม่แน่คุณอาจจะได้ของแถมไปแล้วนะคะ
เป็นโควิดสิบเก้า เพราะมาขโมยและสัมผัสของใช้ของคนในบ้านที่เป็นผู้ติดเชื้อค่ะ
ส่วนทั้งเรื่องคดีเนี่ยตำรวจนำมีดอิโต้กลับไปเป็นหลักฐานนะคะ
ไปพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงหาตัวคนร้ายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ